วันนี้มีการเจรจาหารือแบบทวิภาคีระหว่างผู้นำจีนกับเกาหลีใต้ค่ะ
ซึ่งประชุมกันไม่ทันเท่าไหร่นะคะ
ทางเกาหลีเหนือได้ประกาศศักดาในการยิงขีปนาวุธค่ะ
ตกอยู่ในน่านน้ำของทางญี่ปุ่นนะคะ
เมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาของวันนี้ค่ะ ตามเวลาในประเทศไทย
ทางการเกาหลีใต้ได้เปิดเผยว่าเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธสามลูก
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นขีปนาวุธโรดองพิสัยกลาง
ที่มีพิสัยการยิงประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตร
ตกอยู่ในบริเวณหน้าน้ำของญี่ปุ่น
ซึ่งการยิงขีปนาวุธของเกาหลีเหนือครั้งนี้เกิดขึ้น
หลังจากที่นางปาร์คกึนเฮประธานาธิบดีเกาหลีใต้
ได้เข้าร่วมหารือทวิภาคีกับนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีน
ในการประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่มประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่ ยี่สิบ ชาติ
ขณะที่นางโทโมมิอินาดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่น
ได้เปิดเผยว่าการพัฒนาขีปนาวุธของเกาหลีเหนือได้ก้าวหน้าไปมากค่ะ
ตกในจุดที่ใกล้เคียงกันในเวลาไล่เลี่ยกันมากนะคะ
นางอินาดะยังบอกว่าการกระทำของเกาหลีเหนือในครั้งนี้
เป็นการกระทำที่คุกคามต่อความมั่นคงของญี่ปุ่นอย่างร้ายแรง
และเป็นการละเมิดมติคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติอย่างชัดเจน
ส่วนโฆษกระทรวงต่างประเทศของจีน
ก็ออกมาแสดงความวิตกกังวลต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

หยุดการกระทำที่เพิ่มความตึงเครียด
และหันมาร่วมมือกันเพื่อรักษาสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาคแทน
ขณะที่การหารือแบบทวิภาคีระหว่างผู้นำจีนและเกาหลีใต้ในวันนี้
นายสีจิ้นผิงแสดงความไม่พอใจต่อข้อตกลงติดตั้งระบบป้องกันขีปนาวุธในเกาหลีใต้ของทางการเกาหลีใต้และสหรัฐ
พร้อมย้ำว่าการติดตั้งระบบป้องกันขีปนาวุธคือการไม่ปฏิบัติตามยุทธศาสตร์ความมั่นคงในคาบสมุทรเกาหลี
ซึ่งจะทำให้ข้อพิพาทระหว่างประเทศบานปลายและรุนแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ
ส่วนนักวิเคราะห์มองว่าการติดตั้งระบบป้องกันขีปนาวุธจะทำให้เรดาร์ของเกาหลีใต้สามารถตรวจจับกิจกรรมทางทหารของจีนได้นั่นเอง